ขลาค่ะมีผู้ชายคนนึงอายุสามสิบเก้าอลวาดคลุ้มคลั่ง
เอามีดกรีดยางเนี่ยค่ะกรีดตามตัวของพี่สาวของตัวเอง
ครับ โอ้โ ห กรีดจนพี่สาวเสียชีวิตเลย นะคะ
ญาติเพิ่งพาไปรับยารักษาอาการป่วยทางจิต
เวทอืมแล้วรับยามาแล้วไม่รู้ยังไงอะ
อยู่ดีคลุ้มคลั่งฆ่าพี่สาวตัวเองนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ค่ะที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลานะคะ
ตำรวจสพจนะควบคุมตัวนายบุญญาอายุสามสิบเก้าปีคนนี้
คลุ้มคลั่งอะค่ะเอามีดกรีดยางกรีดร่างของนางสาว
ยังไปทำร้ายร่างกายแม่และป้าของตัวเองนะคะ ครับ
ก็คือนางติเมาะอายุหกสิบแปดและนางโสงอายุแปดสิบเนี่ยค่ะ
ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปด้วยก็ต้องถูกส่งโรงพยาบาล
ลูกสาวของผู้ตายค่ะนางสาวโรสนีเล่าให้ฟังว่า
ปกติก็อยู่กับแม่ที่ประดังเบซาอำเภอสะดาว
กลับมาเยี่ยมญาติที่บ้านหลังเกิดเหตุในช่วงฮารีรายอ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาน้าเริ่มมีอาการผิดปกติ
ตาขวางใส่ทุกคนในครอบครัวเลย
คนในครอบครัวก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล

แม่ของเธอก็ชวนเธอกลับบ้านที่ประดังเบซา

แต่เธอบอกแม่ว่าขออยู่ก่อนก็แล้วกัน
เป็นห่วงคนแก่ที่อยู่บ้านกับน้าชาย
้าชายดูแปลกเดินตาขวางรู้สึกไม่ค่อยจะปลอดภัย
วันจันทร์พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกรอบ
แต่อาการกำเริบซะก่อน
ไหนๆตอนนี้หนูก็ไม่มีงานไม่มีทัวร์ หนูก็จะกลับมารับผิดชอบตรงนี้ให้เอาโละไม่ยอมไปรักษาหนูก็จะพาไปรักษาเองรอเป็นวันจันทร์หนูจะพา
ไปรักษาถึงเช้าวันจันทร์หนูก็พาไปรักษาแต่แต่กลับมาก็คือไม่คิดที่ว่ามันจะ เป็นอาการนี้จะเป็น ความสลดใจขนาดนี้หนูไม่คิดเลยหนูก็บอกโรงพยาบาลแล้วว่ายังไงก็ต้องเอาไปเพราะว่า
โอ้โหแล้วตัวนายบุญญาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ญาติญาติบอกว่าก็ไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทมาตั้งแต่เกิดนะ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นผลพวงจากการเสพยาเสพติดอย่างหนักแล้วเกิดประสาทหลอนนะคะ ครับ
ตำรวจแจ้งสองข้อหานะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำร้ายบุพการีก็นำตัวไปฝักขังนะคะ ครับ